ขอให้คุณผู้ชมนะคะร่วมอนุโมทนาบุญครั้งใหญ่ด้วย
กับครอบครัวของคุณลีเดียแล้วก็คุณแมททิวค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะพี่แมททิวนั้นได้เข้าพิธีอุปสมบทนะคะ
ที่วัดจังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง

คุณแม่ลีเดียที่กำลังตั้งท้องลูกคนที่สามอยู่
รวมถึงน้องดีแลนด์ด้วยนะคะแล้วก็น้องเดมี่สวมใส่ชุดสีขาวน่ารักทีเดียว
ร่วมทำพิธีปลงผมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาสุดอบอุ่นเลยค่ะ
ซึ่งการบวชครั้งนี้นะคะก็ถือเลิกดีเมื่อวานนี้ค่ะ
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาที
มีผู้ช่วยเจ้าอาวาสค่ะวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นผู้ทำพิธีปลงผมให้แล้วก็ในภาพจะเห็นความน่ารักของครอบครัวดีนะคะ
ที่พร้อมหน้าสมาชิกทั้งสี่คนเลยนะคะก็มีน้องดีแลนด์นะคะน้องเดมี่ด้วย
ก็เข้าไปยืนใกล้นะคะส่งกำลังใจให้คุณพ่อด้วยค่ะ
งานในครั้งนี้เขาบอกว่าจะจัดพิธีแบบเรียบง่ายนะคะ
แล้วก็แอบเห็นมีคุณพลอยเชอร์มานไปร่วมถือดอกมงดอกไม้ด้วยนะคะ
แล้วก็แน่นอนคุณลีเดียถือหมอนไปตามระเบียบนั่นเองนะคะ
อันนี้เป็นภาพน่ารักมากเลยกำลังแชร์กินไอติมของคุณพ่ออยู่โอ้น่ารักนะคะ
ค่ะแล้วเราก็เห็นคุณลีเดียแบบท้องแบบจวนเจียนจะคลอดแล้วเนาะ
ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ